ใครชอบกินตำปูปลาร้าดิบบ้างคะ มีใครไม่ชอบบ้างดีกว่าใช่ไหม
แต่มันแซ่บมันเผ็ดถึงใจ แหมคนแซ่บก็ต้องกินตำปูปลาร้าสิ
แต่คุณหมอออกมาเตือนนะคะว่าต้องระวังเพราะว่าล่าสุดนี่ไปเจอเคสคนไข้
อายุสิบห้าปีเองค่ะชอบแซ่บไงชอบกินตำปูปลาร้า
แล้วปรากฏว่าไปเอ็กซาเรย์ปอดดูคุณเห็นสีขาวนั่นไหมคะ

พญาติเต็มปอดเลยค่ะ พญาติยั้วเยี้ยเต็มปอดเลยค่ะ
นี่คือผลจากการกินตำปูปลาร้าดิบนะคะนี่คุณเห็นไหมขยับ
ขยับนั่นน่ะสิ่งนั้นคือพญาติ

คุณหมอสุรพันธ์เจริญธัญรักษ์อายุรแพทย์สาขาทางเดินหายใจและวิกฤตบำบัด
โพสต์เฟซบุ๊คเรื่องราวนี้ไว้นะคะบอก
ตั้งสติก่อนกินตำปูปลาร้าดิบ
คนไข้เด็กชายวัยสิบห้าปีจากประเทศลาว
ดื่มสุราใช้บุหรี่ไฟฟ้าไม่มีโรคประจำตัว
เจ็บหน้าอกชายโครงด้านขวาล่าง
ปวดไปถึงด้านหลังสิบวัน
คลินิกฉีดยากล้ามเนื้ออักเสบปรากฏว่าไม่หาย
วันต่อมาไข้สูงหนาวสั่นไอ

ไปโรงพยาบาลก็เลยจับเอ็กซาเรย์ปอด
ไปเจอโพรงฝีหนองในปอดขวาถึงสิบเซนนะคะ
พอเอ็กซาเรย์คอมพิวเตอร์ตรวจเช็คปอด

มีโพรงน้องอีกที่ปอดกลีบขวาด้านล่างนะคะ

ส่วนใหญ่ถ้ามีอาการหนองในปอดแบบนี้เนี่ย
สันนิษฐานได้สามสาเหตุค่ะ
คือหนึ่งติดเชื้อแบคทีเรีย

หรือว่าสามกินของดิบค่ะ
พอซักประวัติคนไข้ว่ากินของดิบมาหรือเปล่า

พอตรวจเช็คอย่างละเอียดเท่านั้นแหละครับ

ศัพท์วัยรุ่นก็มาวาวุ่นเลย
เพราะพญาติใบไม้วิ่งวุ่นเต็มปอดไปหมดเลย

ปอดจากการกินอาหารดิบค่ะคือมันเป็นพญาติใบไม้ปอดนะคะ
เป็นพญาติชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในปูน้ำจืดแถวบ้านเราก็คือปูดำที่ชอบเอาไปใส่ในส้มตำ
ตำปูปลาร้าคือคิดว่าดองเข็มแล้วพญาติน่าจะตาย
เพราะเอิญหนังเหนียวไม่ตายค่ะ หมอบอกมันไม่ตายนี่หมอบอกนะเนี่ย
พอกินเข้าไปมันก็ยังไม่ตายอีกมันก็ชัยออกมาจากลำไส้
ขึ้นไปที่ตับเข้าไปในปอดจนเกิดเป็นโพรงฝีในปอดนะคะ
มีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าพญาติใบไม้ปอดเนี่ยนอกจากจะอยู่ในปูน้ำจืดแล้ว
พวกหอยน้ำจืดกุ้งน้ำจืดก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะอืม
กังวลเลยทีเดียว นี่ชอบกินของดิบ โอ้โห ต้องระวังนะแบบนี้
แบบยำกุ้งสดอย่างเงี้ย ได้ยินแบบนี้แล้วขนลุกเหมือนกันนะคะ ครับ
ข้อมูลจากโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลบอกว่า
พอพญาติอยู่ในปอดมันจะทำให้ปอดอักเสบค่ะ
มีเลือดปนออกมากับเสมหะพญาติเนี่ยนอกจากปอดแล้ว
มันอาจจะชัยไปอวัยวะอื่นได้นะตับลำไส้กล้ามเนื้อเยื่อบุช่องท้อง
จนถึงขั้นขึ้นสมองก็ได้แล้วก็จะเกิดอาการผิดปกติของอวัยวะเหล่านั้น
วินิจฉัยเป็นแบบนี้นะคะก็จะดูจากการไอเรื้อรัง
ดูพฤติกรรมการกินว่ามีประวัติการกินปูหรือกุ้งน้ำจืดดิบไหม
ไปตรวจทางห้องปฏิบัติการหาไข่พญาติในเสมหะอุจจาระหรือว่าน้ำจากช่องปอดของคนไข้
ส่วนการรักษาค่ะยาที่ใช้รักษาส่วนใหญ่มักจะมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะ
เพราะฉะนั้นต้องเป็นการรักษาที่อยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอเท่านั้นนะคะ ไม่
ไม่ต้องไปรักษาเองนะคะอันนี้อันตรายจริง
ถามว่าอุ๊ยป้องกันยังไงดี อ่า
เลี่ยงการกินปูหรือกุ้งที่ไม่ได้ปรุงสุกด้วยความร้อน
เพราะว่าหมาแมวที่เราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของเราอาจจะเป็นตัวแพร่โรคได้
ไม่บ้วนเสมหะหรือถ่ายอุจจาระลงแหล่งน้ำป้องกันการกระจายโรคค่ะ

เราต้องกินอาหารให้เป็นยาไม่อย่างนั้นเราต้องกลายเป็นว่ากินยาเป็นอาหาร

ให้ความร้อนมันช่วยฆ่าเชื้อต่างหน่อยเพื่อความปลอดภัย

สุกสะอาดปลอดภัยใช้ช้อนกลาง
จากคนที่เพิ่งจะผ่านพ้นจากโรคกระเพาะมาบอกได้

สุก สะอาดปลอดภัยใช้ช้อนกลาง